เช้าที่ผ่านมาในวันนี้ค่ะล่าสุดนะคะ
มีราชกิจจานุเบกษามีการเผยแพร่ประกาศของสำนักนายกรัฐมนตรี
เรื่องของการแต่งตั้งนายตำรวจนะคะ
โดยมีการระบุไว้ว่ามีพระบรมราชองค์การโปรดเกล้าค่ะ
ให้พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลพ้นจากตำแหน่งรองผบตร.
มีการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเป็นผบตรคือผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปคือหนึ่งตุลาคม
นี่คือผบตรคนที่สิบสี่นะคะ
บิ๊กต่อค่ะพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลนะคะคุณผู้ชม
ก็เป็นการแต่งตั้งอย่างเป็นทางการเรียบร้อย
ทีนี้พูดถึงเรื่องของบิ๊กต่อค่ะ
เมื่อช่วงสายของวันนี้นะคะคุณผู้ชมบิ๊กต่อเองพร้อมกับทีมงานค่ะ
ก็มีการเดินทางไปร่วมบวงสวงเบิกเนธหลวงพ่อสุขใจ
ที่พักสงฆ์ถ้ำแก้วภาวนานะคะในพื้นที่ตำบลหนองย่าขาว
อำเภอศรีคิ้วจังหวัดนครราชศรีมา
นี่คือบรรยากาศนะคะคุณผู้ชมช่วงเช้า
มีนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่หลายคนร่วมพิธี
แล้วก็มีนายตำรวจหลายท่านไปร่วมด้วย
นอกจากจะมีผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคือบิ๊กต่อเองนะคะ
ยังมีพลตำรวจโทวรวัตรผู้บัญชาการสอท.
พลตำรวจโทไตรลงค่ะผู้บัญชาการสำนักงานกฎหมายและคดี
แล้วก็เป็นหัวหน้าคณะทำงานที่ทำงานกับบิ๊กต่อมานานด้วยนะคะ
ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม
แล้วก็ชาวบ้านที่ใจบุญมาร่วมพิธีกันอย่างคับคลั่งเลยค่ะ

โดยเริ่มต้นในเวลา เก้านาฬิกาเก้านาที
เลขมงคลนะคะ ศูนย์เก้าศูนย์เก้า เก้านาฬิกาเก้านาที

พิธีเป็นไปอย่างเรียบง่ายเต็มไปด้วยความอิ่มบุญอิ่มอกอิ่มใจนะคะ
คุณผู้ชมคะสำหรับพิธีองค์พระศรีอริยเมตรัยนี้นะคะ
ถือว่าหลวงพ่อสุขใจเนี่ยมีการจัดสร้างขึ้น

แล้วก็คนที่ศรัทธาในพระพุทธศาสนา
แล้วก็ยังตั้งใจสร้างเป็นสถานปฏิบัติธรรมกรรมฐาน
บาทซึ่งวันนี้บิ๊กต่อเองก็มีการเดินทางไปเบิกเนธนะคะ
ส่วนการสร้างสถานปฏิบัติธรรมแห่งนี้ทราบมาว่ามีการใช้เงินก่อสร้างไปแล้วกว่าสิบล้านบาทค่ะ
ก็ถือว่าเป็นภาพที่เห็นว่าบิ๊กต่อผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเดินทางไปทำบุญตั้งแต่เช้าวันนี้ด้วยนะคะ
ฉายาโรบอคอปสายบุญก็นี่แหละครับเป็นคนชอบเข้าวัดทำบุญนะฮะใช่ค่ะ